มันไม่น่าจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเนาะพี่เบิร์ตเนาะ
ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าแฟนทำร้ายไม่พอนะ
บังคับให้กินฉี่กินอึหมา
แล้วบีบคอหมาตายไปแล้วหกตัว

ทนแล้วสงสารแล้วแต่วันนี้ทนไม่ไหวแล้ว
อิงครับอิงคือผู้หญิงคนที่ผมว่า
เธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันอายุ ยี่สิบห้า ปี
มาร้องทุกข์กับการจอมพลัง

แฟนหนูชื่อในฟินอายุยี่สิบสี่
คบหากันได้ปีนึงเตะต่อยใช้เก้าอี้ไม้ถูพื้นพัดลม
หรืออะไรก็ได้มิ้นที่ใกล้มือ

แทงจนเย็บหกเข็มมาแล้ว

ขนาดหมามันยังตกใจคุณผู้ชม
ตกใจกลัวหมามันก็อึราดฉี่ราดฝ่ายชาย

ถ้าไม่ทำเอามีดจี้คอไม่กินเอามีดจี้คอ

ไปซื้อมาเลี้ยงใหม่ฮะแล้วทำซ้ำ
แบบนี้ตายไปแล้วหกตัวคุณผู้ชม
เธอถูกขังไม่ให้ออกไปไหนแปดถึงเก้าเดือน
ถามว่าทำไมเขาทำคุณขนาดนี้เนี่ย

บอกเธอจ๋ามันเป็นปมปมอะไรอะตอนเด็กขาดความอบอุ่น
เห็นพ่อตีแม่เลยติดนิสัยมา
ฝ่ายหญิงสงสารครับ สงสารคิดว่าจะกลับตัวได้
แต่ไม่สิครับรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นทุกครั้งที่ทำร้ายคนจะทำร้ายหมาด้วย
หมากดน้ำกรอกน้ำใส่ปากหมา
ถ้าไปห้ามจะยิ่งขู่บอกเดี๋ยวมึงโดนแบบหมานะขอ

แฟนยังทำร้ายพี่สาวของตัวเองจนย้ายหนีไปก่อนแล้ว
ที่ผ่านมาเคยแจ้งความเอาไว้แต่เรื่องเงียบครับ

สบโอกาสแฟนอาบน้ำหนีครับหนีมาหากันจอมพลัง
ขอให้ช่วยหน่อยแต่ก็ไม่ไหวถูกครูอีกครูอะไรอีกอะ
ขู่เยอะขนาดนี้ยังมีอะไรขู่ได้อีก
เดี๋ยวปล่อยคลิปลับนะ ฟังเธอหน่อยฮะ
เขาเป็นคนที่คุมอารมณ์ไม่ได้อะค่ะ
อะไรนิดแบบไม่ได้ใจเขา
เขาก็อะไรที่อยู่ใกล้มือหรือไม่ก็มือเปล่าเลย
ก็ลงที่หนูหรือไม่ก็หมาค่ะ
ก่อนที่หนูจะหนีออกมาค่ะคือ
เขาก็มีมีด
มีของมาจี้หลังหนู
หนูก็เห็นเคสแบบนี้หลายครั้งอะค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จบที่ว่าฝ่ายผู้หญิง
หรือไม่ก็คนที่โดนเขาเสียชีวิต
แล้วหนูก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นค่ะ

มันบังคับให้แฟนตัวเองกินขี้กินฉี่หมา
ท่านเก่งกับหมาเก่งกับผู้หญิงเหลือเกินนะครับ
วันนี้น้องอยู่ในการดูแลของผม

ท่านอยากลองท่านมาเลยนะ
ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนนะฮะ
กินข้าวผ่านช้อนมาเป็นกินข้าวผ่านทูบ

อ่าวลีที่ติดปากไปแล้วนะ
อะไรก็ตามจะกินข้าวผ่านทูบและกันจอมพลังนะ
ในฟินน่ะในฟินคนก่อเหตุ

อ่าผมทำจริงครับ
ทั้งทำร้ายร่างกายและบังคับให้แฟนกินอึกินฉี่หมา

รู้ตัวว่าเป็นแบบนี้มาสี่ห้าปีแล้ว

ปฏิเสธเรื่องการใช้ยาเสพติดไม่ครับ
ผมสูบแค่บุหรี่กับกัญชาครับ
ฟินพร้อมจะเข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วอยากจะฝากบอกแฟนโอ้โห

แต่ถ้าคุณอยากพูดคุณลองพูดดูฟิน
ไม่เข้าใจกันนะครับเรื่องเล็กน้อย
ทำไมต้องบังคับให้เขากินขี้กินเยี่ยวหมา
นี่ผมอารมณ์ส่วนตัวผมผมผิดเองครับ

ผมโมโหผมครับผมโกรธ
คือเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ใช่ครับ
โอ้โห อรัชพรนั่งตัวเกร็งเลยคือควบคุม
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แต่ยังควบคุมตัวได้ที่ไม่กินเอง

คือเมื่อกี้เนี้ยช็อตอินเสิร์ตอะมีหมาอยู่สามตัวในบ้านของฟินอะ
เห็นสายตาหมาแล้วคืออันดับแรกอยากให้เอาหมาออกมาจากบ้านฟินก่อนเลย
เดี๋ยวเขาไปช่วยมิ้นเดี๋ยวเขาไปช่วย
เบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนสพบางบ่อนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกระบะ
ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจทันที
เบื้องต้นเข้าข่ายผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนใจกักขังหน่วงเหนียวและทารุณกรรมสัตว

สองสองเพราะว่าเมื่อกี้เป็นภาพในบ้านกับนอกบ้านค่ะ

แล้วจะลงพื้นที่ไปหาศพหมาด้วย
ซากหมาด้วยที่ตายหกตัวตามที่น้องผู้หญิงเล่า

ไม่ใช่ไปลงกับหมาไปลงกับคนแบบนี้นะคะ